คุณผู้ชมครับไปดูกันต่อเหตุการณ์ที่ได้เกริ่นไว้ที่เพชรบูรณ์นะฮะ
แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวกำลังขี่รถเลยจะไปส่งของลูกค้า
ลูกค้าสั่งมาด้วยความตั้งใจสุดท้ายมีคนร้ายเป็นผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์มาตามประกบ
จะมาจี้อย่างนั้นอย่างนี้เธอก็ขัดขืนโดนถีบจนล้ม

แล้วก็โดนชิงเงินไปแปดพันบาท

กลางวันแสกเลยครับ
นะฮะตำรวจสภศรีเทพเพชรบูรณ์ครับ
ได้รับแจ้งเหตุคนร้ายสองคนเป็นผู้ชายครับ
เอามีดไปจี้ชิงทรัพย์แม่ค้าขายเกี้ยวนะครับ
ค้าขายเกี้ยวบริเวณถนนบ้านบึงบ้านจานครับ
ในพื้นที่ตำบลสะกรวดของอำเภอศรีเทพ
ผู้เสียหายคือนางสาวปิยวัลศรีระแก้วนะครับ
บอกว่าตนเองก็เป็นแม่ค้านี่แหละ
ทุกวันก็จะขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งเกี้ยวให้กับลูกค้าตามจุดนั้นจุดนี้
พอมาถึงตรงนี้มีคนร้ายสองคนเป็นผู้ชายสวมหมวกกันน็อกปิดบางใบหน้า
ใส่เสื้อแขนสั้นสีทึบหน่อยนะฮะแล้วขี่รถมาตามประกบ
ตัวเองก็ไม่จอดสิรู้แล้วมันต้องเป็นคนร้ายแน่
หลังจากนั้นคนร้ายไม่จอดใช่ไหมคนร้ายก็เอาเท้าถีบเลย
เธอก็ล้มอยู่ข้างทางคว่ำไปกับพื้นหน้าก็คว่ำอยู่
มารู้ตัวอีกทีคนร้ายกระชากเสื้อกันเปื้อน
เหมือนเขารู้ว่าในเสื้อกันเปื้อนมันจะมีกระเป๋าใช่ไหม
แล้วก็จะมีเงินอยู่ควักเงินของแม่ค้าเข้าไปแปดพันกว่าบาท
คนร้ายได้เงินไปหลบหนีไปอย่างรวดเร็วครับ
กลัวเหลือเกินกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันกลางวันแต่มันก็เปรียว
มันเป็นดงมันแบบนี้นะฮะนะครับตอนนี้เนี่ยก็อยากให้ตำรวจเร่งติดตามคนร้าย
ดำเนินคดีให้ได้เพราะเงินที่คนร้ายเอาไปเนี่ยมันเป็นเงินทั้งหมดที่มี
และต้องซื้อของมาลงทุนกันต่อในวันต่อไปจำเป็นต้องใช้
ไม่คิดเลยว่าจะมาเจอคนร้ายทำแบบนี้
โควิดก็แย่แล้วน้ำท่วมก็หนักแล้วมาเจอโจรจี้ชิงทรัพย์แบบนี้อีกครับ